กรณีที่สิบโทปืนโหดเนี่ยไปยิงสารวัตรทหารรุ่นน้องจนตาย

รวมถึงจังหวะที่กำลังนำตัวไป
ก็ตะโกนบอกบอกว่าฝากดูแลแม่ผมด้วย

นี่ค่ะเป็นบรรยากาศตอนที่นายทหารพระธรรมนูญ
ผู้ชายคนนี้โอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้มีมือมีไม้มาด้วยสิบโทมานิตจันทพินิจค่ะหรือว่าสหวิทย์นะคะอายุสามสิบสามปีเป็นสารวัตรทหารมณฑลทหารบกที่สองหนึ่ง
ค่ายพระยอดเมืองขวางที่จังหวัดนครพนม
ซึ่งสหวิทย์เนี่ยใช้ปืนพก เก้า มม.
กระหน่ำยิงรุ่นน้องสิบตรีวัชระอินาลาอายุ ยี่สิบเก้า ปี หรือว่าสหอเกิ้ลค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเห็นที่ขึ้นอยู่หน้าจอใช่ไหมคะ
จริงๆคือเป็นเสียงปืนแบบรัวๆนะเนี่ย โอ้โห สอหอเกิลเนี่ย
โดนยิงทั้งหมด สิบเก้า นัด เสียชีวิตเลย
ตอนนั้นเนี่ยกำลังเข้าเวรอยู่ที่ตู้ยามรักษาการหน้าค่ายค่ะ
นี่เป็นภาพวันที่เกิดเหตุนะคะเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมา
ทีเนี้ยค่ะทางทหารพระธรรมนูญเนี่ยก็คุมตัวสหวิทย์เนี่ย
ไปดำเนินการตามขั้นตอนเพราะว่าเป็นการกระทำผิด
ระหว่างทหารกับทหาร ซึ่งตัวผู้ต้องหา
เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่หมวกโม่งใช่ไหมนี่ค่ะเขาใส่หมวกโม่งละ

แล้วก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ยมีการบอกกับญาติ
บอกว่าฝากดูแลแม่ผมด้วยเพราะว่าแม่เนี่ยอยู่คนเดียว
แล้วแม่ก็มีอาการตาพร่ามัวขาก็อ่อนแรง
ซึ่งสิบโทมานิตเนี่ยนะคะเขามีพี่น้องค่ะสองคน
ตัวสิบโทมานิตเองเนี่ยเป็นคนโตทำหน้าที่ดูแลแม่
แล้วน้องไปไหนน้องไม่ได้อยู่ดูแลแม่ค่ะ

ดังนั้นเมื่อเจ้าตัวต้องถูกดำเนินคดีแบบนี้
ก็เลยมีความเป็นห่วงแม่ที่ต้องอยู่คนเดียวค่ะ
ตัวของสหวิทย์เนี่ยนะคะมามอบตัว
เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมหลังจากเกิดเหตุหนึ่งวัน
ก็มีหมายจับออกมาแล้วฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เขาก็รับสารภาพนะคะว่ามีปัญหาขัดแย้งกับคนตายที่เป็นรุ่นน้อง
ไม่เคารพรุ่นพี่ก่อเหตุไปเนี่ยทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
วันนั้นเนี่ยขณะขี่รถมาเนี่ยเจอหน้าของรุ่นน้อง
แล้วมีการทำเหมือนกับชักสีหน้าคุณผู้ชมค่ะ
แสดงสีหน้าท่าทางแบบไม่พอใจใส่รุ่นพี่
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ค่ะ เอาปืนมารัวยิง สิบเก้า นัด
โอ้โหสิบเก้านัดนี่ชั่ววูบใช่ไหม โอ้โฮ

ซึ่งตำรวจก็ยึดของกลางเป็นพวกของที่ใช้ในวันก่อเหตุ
รวมถึงอาวุธปืนก็ตรงตามกล้องวงจรปิด
มั่นใจพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยค่ะเป็นของที่ยึดมาได้นะคะ ค่ะ
ส่วนทางด้านแม่ของสหวิทย์เนี่ยนะคะ นางบัวไล
คุณแม่บอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกแม่ไปฆ่าคน

ตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์นะแม่บอกว่าลูกแม่จริงเป็นคนเงียบนะ
เขาไม่ค่อยจะสูงสิงกับใครหรอกเขาไม่มีครอบครัว

ลูกก็จะมาหาแม่เนี่ยแหละมากินข้าวด้วยกัน
มาดูแลแม่ตลอดเลยตั้งแต่พ่อเสียชีวิตไป
แล้วก็เลยถามแม่ ลูกแม่น่ะก่อเหตุจริงๆนะ
เขามีหลักฐานทุกอย่างเลยกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้อาวุธที่ใช้
แม่บอกว่าถ้าลูกแม่ทำจริงน่ะ
แม่ก็ต้องรับสภาพนั่นแหละให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป